คุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เรื่องของกล้องวงจรปิด
หรือว่ากล้องที่อยู่หน้ารถนั้นสามารถเป็นหลักฐานสำคัญ
ทำให้เราเห็นภาพต่างที่มันเกิดขึ้นได้ เห็นได้ในทุกมุมด้วย
ถูกต้องไปดูคลิปเรื่องของอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมรถเก่งคันหนึ่งพุ่งไปชนรถยนต์
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ตรงไฟแดง
คือเมื่อวานเรานำเสนอคลิปนี้แล้วก็ข่าวนี้ไป
ที่คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตด้วย
ถูกต้องค่ะคือเขาชนไปหกคันรวด

คุณผู้ชมก็กล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพวินาทีที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะ
เขาขับฝ่าไฟแดงแล้วถูกรถเก๋งสีขาวเนี่ยฮะ
ให้ชมอีกครั้งอันนี้รถจักรยายนขับมานะครับ
ไฟแดงไปรถเก๋งสีขาวกำลังจะขับข้ามแยกไป
ตรงเข้าไปชนอย่างจังด้วยความเร็วฮะ

ซึ่งก่อนที่รถเก่งดังกล่าวจะเสียหลักไป
ข้ามเลนไปชนกับจักรยานยนต์และรถยนต์ที่ติดไฟแดงอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย
และรถยนต์ที่จอดติดไฟแดงอีกหลายคันก็ชนไปหกคันรวด
บริเวณสามแยกดอนแจงถนนมาลัยแมนอูทองสุพรรณบุรีครับ
โดยอุบัติเหตุครั้งนี้ถูกแชร์ผ่านโลกออนไลน์

เขาบอกว่าโอ้โหสร้างความหวัดเสี่ยวให้กับผู้ที่เห็นคลิปนี้ไม่น้อยทีเดียว

ขณะเดียวกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

คลิปนี้ใช่คลิปนี้คือคลิปแรกที่ออกมานะคะ

อันนี้เป็นคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูเมื่อวาน
เป็นมุมอีกมุมหนึ่งเมื่อสักครู่ได้ชมไปแล้วนะฮะ
ก็เป็นคลิปที่บันทึกจากกล้องหน้ารถของคันด้านหลังที่ถูกชน

แล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตเลยนะครับ
โดยคลิปนี้เป็นนาทีที่รถหลายคันเขาก็จอดติดไฟแดงอยู่

มีรถจักรยานยนต์คันนี้ฮะถูกชนนะครับ
ปรากฏว่ารถเก๋งมาจากไหนก็ไม่ทราบ
พุ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็เสยอย่างจังนะฮะ
ก่อนที่จะไปชนกับรถอีกหลายคัน
ก็ระเนระนาดกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางรวมหกคัน
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายคนทีเดียว
ด้านนางสาวชนทิชาภูลเงินคนขับรถเก่งสีขาวพอประสบเหตุแล้วก็ให้การบอกว่า
คือวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงเย็นเนี่ย
ช่วงเกิดเหตุกำลังขับรถพาครอบครัวมุ่งหน้าไปทำธุระที่กาญจนบุรี
โดยขับรถมาจากตัวเมืองของตัวอำเภอเมืองสุพรรณบุรี

เขาก็ให้การบอกว่าเขาหักหลบรถจักรยายนสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นคลิปแรกเนี่ย
ผ่าไฟแดงมาแล้วก็เลยเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางไปชนกับรถอีกหลายคันที่จอดติดไฟแดงอยู่

นี้หลังจากเกิดเหตุชาวบ้านก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงความอาถรรพ์ของแยกนี้
ตามความเชื่อของชาวบ้านเขาบอกว่าเอาแยกนี้มันมักมีการเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
ทำให้ชาวบ้านระแวกนี้รู้สึกหวาดกลัวหวาดภาวะเพราะว่าจุดนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของความประมาทหรือเปล่า
เพราะว่ามีคนขับรถผ่าไฟแดงมาก่อนนะครับ